ตำรวจได้มีการสนที่กำลังนะคะเข้าไปทลายแหล่งผลิตธนบัตรปลอม
ย่านบางเขนจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุได้แล้วก็มีของกลาง
ธนบัตรปลอมเป็นจำนวนมากแล้วก็หลายสกุลเงินด้วยค่ะ
คนร้ายกลุ่มนี้เนี่ยได้มีการปลอมธนบัตรของประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
เพื่อนำไปจ่ายเป็นค่าแรงค่ะ เครื่องจักรขนาดใหญ่พร้อมกระดาษและอุปกรณ์ในการผลิตธนบัตรปลอม
สกุลเงินต่างรวมทั้งแม่พิมพ์สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ
เงินกีบของสปปลาวและเงินบาทไทย
คือของกลางที่ตำรวจกองปราบรามสนธิกำลังกับตำรวจนครบาลสอง
ตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือปอทและเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐอเมริกา
ยึดได้จากนายระเมฆพระสุบิน
ที่รับเป็นผู้เช่าโกดังผลิตธนบัตรปลอม
ตั้งอยู่บนถนนวัชรพลแขวงท่าแรงเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร
การจับกลุ่มในครั้งนี้เนื่องจากเจ้าหน้าที่จากสหรัฐอเมริกา
ได้ประสานมายังกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มผู้ที่ลักลอบผลิตธนบัตรดอลลาร์ปลอม
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะตำรวจสหรัฐตรวจสอบแล้วพบว่า
มีการนำดอลลาร์สหรัฐปลอมเนี่ยไปใช้ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งพอตรวจสอบจากธนบัตรปลอมก็พบว่าเครื่องที่ผลิตอยู่ในประเทศไทย แล้วก็อาศัยการลำเลียงเงินผ่านไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
พลตำรวจรีสมหมายกองวิสัยสุขรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
สาเหตุที่มีการผลิตธนบัตรดอลลาร์ปลอมก็น่าจะเพราะมีการเปิดประชาคมอาเซียน
ทำให้ทางสปปลาวเติบโตทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม
มีแรงงานเข้ามาในระบบเป็นจำนวนมากทำให้มีนายทุนบางราย
ซื้อธนบัตรปลอมเพื่อนำไปจ่ายเป็นค่าแรงให้กับแรงงานในสปป.ลาวค่ะ
จากการสืบสวนก็ทราบว่านายราเมฆมีอาชีพรับจ้างพิมพ์เอกสารทั่วไป
และถ้าหากในทุนติดต่อให้ผลิตธนบัตรปลอมก็จะรับทำเป็นกรณีไปนะคะ
พอพิมพ์เสร็จก็จะรีบนำธนบัตรปลอมไปใส่ไว้ในรถยนต์ขับออกไปส่งให้กับลูกค้าทันที
เบื้องต้นก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานตรวจยึดของกลางสอบปากคำผู้ต้องหา
รวมทั้งต้องขยายผลค่ะหาในทุนและผู้ร่วมขบวนการต่อไปด้วย
ส่วนมูลค่าความเสียหายนั้นยังไม่สามารถประเมินได้นะคะ
เนื่องจากว่าการกระทำความผิดนั้นกระทำหลายครั้งแล้วก็มีมูลค่ามหาศาลค่ะ